ดูข่าวที่โอ้โหเราเกิดเอาไว้แล้วน้องผู้เสียหายอายุแค่สิบสามปี
เป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมฮะน้องคนนี้เนี่ยนะครับนั่งรถตู้ครับมาหาพ่อแม่ที่กรุงเทพในช่วงปิดเทอมเลย
ปรากฏว่าโชเฟอร์รถตู้ครับมีการวางยาในน้ำนะ
แล้วก็ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศน้องครับ
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเหตุนั้นน้องมีอาการเครียดอย่างหนักครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นนะฮะฝนตกครับนะครับ
เป็นคลิปวิดีโอที่เด็กหญิงอายุสิบสามครับ
น้องเรียนอยู่มสองถ่ายเอาไว้นั่งรถตู้มาจากขอนแก่นมากรุงเทพครับ
รถคันนี้ทำยังไงรู้ไหมฮะ พาวนไปวนมาครับแล้วฝนก็ตกด้วย
เกิดขึ้นตั้งแต่สองตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
จนเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับทางคุณย่าของน้องเนี่ยอายุหกสิบสามปีครับ
เอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมกับทางสื่อมวลชนบอกว่าหลานนั้นถูกโชเฟอร์รถตู้นะครับ
ล่วงละเมิดครับในขณะนั่งรถไปหาพ่อแม่ที่กรุงเทพ
โดยหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาคุณพ่อเนี่ยประสานรถตู้คันนี้
ให้มารับไปกรุงเทพครับจะถึงกรุงเทพช่วงเช้าตรู่
วันที่สองตุลาคมเนี่ยคุณผู้ชมเราเอาไทม์ไลน์ให้ได้เห็นกันชัดนะครับ
แล้วปรากฏว่า ก็ รถเนี่ยนะฮะไปส่งคือช่วงเที่ยงวันที่สอง
แล้วก็มีอาการคล้ายป่วยเมารถเงียบซึมนะครับหมายถึงน้องนะ
พ่อแม่ก็เลยให้พักผ่อนหลังจากนั้นก็อยู่กับพ่อแม่
เกือบทั้งเดือนนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมครับคุณผู้ชมครับ
รถตู้คันนี้ไปรับจากกรุงเทพมาส่งที่บ้าน
คุณย่าสังเกตว่าหลานเนี่ยเริ่มมีอาการแปลกนะฮะ
คือเงียบไม่พูดไม่จาไม่สู้หน้าคนเก็บตัว
และช่วงดึกคุณผู้ชมฮะจะมีอาการสะดุ้งกรีดร้องนะครับ
แล้วก็จะหวาดกลัวคนมาทำร้าย ก็เลยค่อยคุยสอบถามไปเรื่อย
ปรากฏว่าหลานนั้นโดนโชเฟอร์รถตู้เนี่ยล่วงละเมิดทางเพศ
ตั้งแต่วันแรกที่เดินทางถึงกรุงเทพมหานครก็คือวันที่สองตุลาคม
มีการถูกหลอกให้ดื่มน้ำนะครับจนหมดสติแล้วก็มีการข่มขืน
หลังจากนั้นครับโอ้โหหลานน้องอายุสิบสามคุณผู้ชมครับ
มีอาการก็คือจิตตกเลยนะครับมีอาการเพ้อฮะ
คุณย่าไม่รู้ทำยังไงคราวนี้ไปแจ้งความที่สพแวงน้อยครับ
ส่งไปที่โรงพยาบาลแพทย์วิเคราะห์ว่าเป็นอาการทางสมอง
อาจจะเกิดจากการถูกวางยาก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ไปในตัวเมืองนะครับหลังจากแจ้งความตำรวจครับ
ตำรวจบอกว่าเหตุนั้นเกิดในกรุงเทพนะพื้นที่สอนอบางกอกใหญ่
ต้องรอให้หลานสาวนั้นอาการดีขึ้นแล้วก็จะประสานส่งตัวไปสอบสวนครับ
ด้วยทีมสหวิชาชีพแต่ว่าจากสภาพของน้องในตอนนี้เนี่ยนะ
มีอาการคือหวาดกลัว ทางคุณย่าก็กลัวได้ว่าผู้ก่อเหตุ
น้องอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ขณะที่ทางภรรยาของคนขับรถตู้ยืนยันว่าสามีนั้นไม่ได้ทำนะครับ
จะมีการดำเนินการทางกฎหมายด้วยเอาผิดกับคนที่กล่าวหาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงนะฮะ
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีคุณผู้ชมครับ
วันนี้จันทร์ที่หกพฤศจิกายนทางตำรวจนะครับสภ.แวงน้อยผู้กำกับเนี่ย
ท่านบอกว่าคดีนี้การสอบสวนหลักอยู่ในพื้นที่สนบางกอกใหญ่ในกรุงเทพครับ
แต่ว่าในส่วนของการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องอยู่ในพื้นที่สภ.แวงน้อย
ขณะนี้นะครับ ผู้ถูกกล่าวหาเดินทางมาพบตำรวจแล้วครับ
แล้วก็มีรถตู้คันที่ขับรับส่งตำรวจก็ส่งรถตู้นั้นไปตรวจสภาพรถนะครับ
มีการตรวจ ดี เอ็น เอ คนขับและพอผลตรวจทั้งหมดออกมาเนี่ย
ซึ่งรวมถึงผลการรักษาของน้องก็จะถูกส่งไปให้ตำรวจที่สนบางกอกใหญ่
อันนี้กระบวนการมันเป็นแบบนี้ ขณะที่ทางรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยนะครับ
บอกว่าแม้จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเหตุนั้นเกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ใด
เบื้องต้นครับต้องให้ ทางสพแวงน้อย
ดำเนินการรวบรวมพยาหลักฐานแต่ถ้าพบว่ามีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ใด
ก็ต้องประสานไปยังพื้นที่เกิดเหตุนั้นในการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับทางคุณย่านั้นมาร้องกับสื่อมวลชน
ทางภรรยาคนขับรถตู้นั้นยืนยันว่าทางสามีนั้นไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอนนะครับ